รื่องนี้บอกเลยว่ามันใหญ่มาก
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเขาบอกกันว่านี่คือประหลัด
แต่ไม่ใช่ประหลัดอำเภอมันคือประหลัดขีกขนาดยักษ์
เดี๋ยวดูผ่านไปปุ๊บเห็นปั๊บเลยทันที
ขาใหญ่ขนาดนี้ใครไม่เห็นบ้างอะ
อุ้ยชัดเลย เอาออกมาโชว์ตระงานอยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงถนน
อยู่บริเวณใกล้สามแยกช่องแคบ
พื้นที่ตำบลท่าเสาอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งต้องบอกว่าสร้างความแปลกอกแปลกใจ
กับคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นมาก
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องตกอกตกใจแหละคุณ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับคุณมาโนธเพชรแต่ง

ซึ่งคุณมาโนธเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ประหลัดขิกยักษ์อันนี้นะมีขนาดความยาวถึงสี่เมตรค่ะ

และก็แกะสลักจากไม้กระพง
มีน้ำหนักรวมหกร้อยกิโลกรัม
หนักมากใหญ่มากนะคะ
และที่นำมาตั้งตรงจุดนี้
คือตามความเชื่อของคนโบราณเพราะอะไร
เพราะเขาจะหวังให้ฝนฟ้าตกต้องลงมาตามฤดูกาล

แล้วก็เชื่อกันว่าขนาดของประหลัดขิกเนี่ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีเออเออ

จะได้มองลงมาเห็นชัดไง
แล้วก็โดนบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องลงมา
ตามฤดูกาลตามปกติ
ตามที่ชาวบ้านเขาอธิษฐานขอพรไว้นั่นเอง

ซึ่งถ้าหากใครอยากจะลองทำตาม

จะเอาประหลัดขิกไปตั้งไว้หน้าบ้าน

เพื่อความสบายใจไม่ได้สงวนลิขสิท
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
ที่เขาเอาประหลัดขิกมาเอาไว้เรียกฝนนะคะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาจะทำการแห่ประหลัดขิกเนี่ย

เหมือนเป็นการแบบว่าฝนฟ้าตกลงมาแล้วนะ
แห่ออกไปแห่ออกไปเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองไปด้วย

แล้วเขาก็สงสัยว่าไอ้เนี่ยมันจะทำให้ฝนตกได้จริงหรือเปล่า

เขาบอกว่ามันต้องตั้งไปตามทิศที่มันถูกต้องเลยนะ
ต้องมีทิศทาง ทิศตะวันตกทิศตะวันออก
ไปยังทิศที่ต้องการให้ฝนจะตกตรงนั้น
แล้วคือเขาต้องทำให้สัญลักษณ์ก็คือต้องมีสีแดง